ร้องได้ให้ล้าน

โปรดคิดเมตตาย้อนมาบ้างสิ
เธอมานายนี้ใจพี่เสื่อมโทรม

ผมชอบเพลงนี้ครับแล้วก็เคยร้องเคยเปิดให้เขาฟัง
และก้าวไปสู่เพลงเป้าหมาย
เพลงที่หก หนึ่งแสนบาทถือว่า

ขอให้ผ่านให้ได้ก่อนนะครับ

มูลค่าแปดหมื่นบาท
น้องปีนะครับร้องได้

เพลงที่ห้า

มูลค่าแปดหมื่นบาท
น้องปีร้อง

ร้องไห้เลยนะคะดีใจ

ร้องได้แบบนี้รับราคาแปดหมื่นบาท

ถูกต้องหมดทุกคำนะครับ

เป็นเพลงที่คุณพ่อชอบเปิดให้ฟังนะครับ
เพลงที่กำลังจะมาต่อจากนี้

ตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะได้หนึ่งแสนบาท
กับตัวช่วยที่มีอีกหนึ่งตัวช่วย

มีความหวังกับเงินหนึ่งแสนบาทนี้ขนาดไหน

จะไป ถ่ายทองบ้างใช้หนี้บ้างแบบผ่อนไป

อุปกรณ์หากินของเราคือรถยนต์ของคุณพ่อ

แสนแล้วก็แม่ก็จำนำทองไว้
ใช่ครับรวมกันสามแสนในตลอดสี่ปี

ก็ถ้าได้หนึ่งแสนตรงนี้ก็บรรเทาล่ะ
แต่อย่าลืมหนึ่งแสนตามเป้า ครับ
เกมยังไม่จบยังสามารถไปต่อได้อีก
แต่ต้องผ่านเพลงตามเป้านี้ไปให้ได้ก่อนนะคะ

มันจะแบบโอ้โหรุ่งโรดเลยนะ
เพราะว่าหนึ่งแสนเนี่ยมันจะไม่เป็นแสนห้าแล้วมันจะเป็นสองแสนเลย ครับ

ก็จากห้าแสนกระโดดไปอีกห้าแสนเป็นหนึ่งล้านเลย
มาครับมาถึงเพลงนี้จนได้นะครับเพลงที่หก
เพลงที่มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท
พร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หก

ขึ้น

คุณพ่อสายหน้าเลยนะอยู่ข้างล่างแบบไม่รู้จักเลย

จำไม่ไม่รู้ว่าใช่พี่พี่ไมค์หรือเปล่า
เนาะดนตรีมาทำ เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อย

ระหว่างเหนื่อยไหมคนดีกับเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยเนาะ
คือทำนองนี้มันล้อกันเนี่ยมีอินโทรแบบนี้เยอะมาก
ใช่ สไตล์เขาเลยค่ะของพี่ไมค์เนี่ย คล้ายกัน

คือเปิดให้เจอตัวช่วย เพลงเก่งแต่ทีนี้

ถ้าเปิดไม่เจอผมก็ ใช่ครับ เสร็จเลย ตอนนี้ตัวช่วยเนี่ย เหลืออีกสี่แผ่น ต้องเพลง ใช่ครับหนึ่งในสี่ ยากมาก หนึ่งในสี่ ยากอยู่ หนึ่งในสี่นะครับ

ที่สุดก็คือร้องผิดแปดหมื่นเหลือสี่หมื่น
นะครับแต่ถ้า
ตอนนี้นะครับน่าจะตัดสินใจยากที่สุดก็คือตรงนี้แหละครับ

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
ปีครับจะสู้หรือจะหยุด
หยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุด
น้องปี สู้ หรือหยุดครับ

ไม่ต้องเสียใจลูกไม่ต้องเสียใจที่ทำมาดีที่สุดแล้ว
เข้าใจว่าเสียดายอยู่เหมือนกันอยากจะได้หนึ่งแสนบาทแต่มันอีกสองหมื่น
เราเองก็เสียดายวันนี้ดีมากไม่มีอะไรไม่ดีลูกมีความสุข นะครับ
ฟังเพลงที่หกไปแล้วนะฮะหยุด
เพราะฉะนั้นก็รับเงินนะครับที่สะสมมาในเพลงที่ห้าวันนี้น้องปีนะครับ
ลิเกไทยของเรานะครับรับไปเลยแปดหมื่นบาทครับ
ในฐานะที่มายืนตรงนี้ครับมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนในวัยเดียวกันไหม
ก็อยากให้สู้ครับ อย่าท้อ ถ้าเราไม่มีทางเลือกก็มารายการนี้ครับ

ที่อยู่ทางบ้านสนใจงานบุญงานอะไรอย่างนี้รำหรือว่าอยากได้ลิเกไปแสดงที่บ้าน

แปดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสองเจ็ด เก้าหนึ่งเก้าหก
เก้าหนึ่งเก้าหก อันนี้เบอร์คุณแม่ นะถ้าอยากได้นะ

ของคุณแม่คุณวันติดต่อได้เลย
ถือว่าเป็นการรักษามรดกลิเกเอาไว้นะครับ
ไม่ให้ศูนย์หายไปในประเทศไทยของเรา

น้องปีนะครับหนุ่มน้อยลิเกไทยวันนี้
เกือบได้ตามเป้าแต่รับไปไม่น้อยทีเดียวนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับน้องตีขอบคุณมากครับ
ตีรู้นะ ว่าแม่โทษตัวเองมาตลอด

ผมรักแม่นะผมเลี้ยงแม่ได้

ถึงแม้วันนี้ปีจะไม่ได้เงินตามเป้า

ไปใช้หนี้ให้แม่ที่กู้มารักษาตัว
แล้วก็นำเงินแปดหมื่นไปซ่อมรถ
เพื่อทำมาหากินขอบคุณรายการ
และทุกกำลังใจขอบคุณมากครับขอบคุณครับ

คนค่ะ มีพ่อ มีแม่ มีพี่ค่ะ มีน้องแล้วก็มีหนูค่ะ
พี่คนโตของหนูเขาก็เป็นออทิสติกค่ะ เขาจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
เขาไม่ออกไปเจอโลกภายนอกเลย เขานั่งอยู่แต่หน้าคอมอะค่ะ
พี่หนูจะมีหนูเป็นเพื่อนคนเดียวในชีวิตเลยค่ะ
นี่แหละค่ะพี่ชายของหนู ชื่อพี่โบกัสค่ะ
พี่เขาเป็นอย่างนี้แต่พี่เขาเก่งคอมพิวเตอร์มากค่ะ
หนูอยากได้เงินไปทำแว่นใหม่ให้พี่กัดค่ะ
แว่นนี้ค่ะใช้มาเกือบจะสิบปีแล้วค่ะ
พี่เขาสายตาไม่เท่ากันค่ะ
ข้างขวาจะพันกว่าค่ะ ข้างซ้ายก็จะร้อย